โอม
มัวเป่าคาถามหาไร
แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใสแสนเศร้า
มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
ทำไมทำไมร้องจบแล้วถึงมีสีหน้าแห่งความกังวล
มัน

กดดันนะผิดกับการร้องเพลงในวันปกติเนอะ
ช่างเป็นอะไรที่ใจตุ๊บต่อมเลยไหม

ครับ อยากจะให้ ให้มันดีที่สุดนะครับผม
เพื่อจะได้มีเงินมีรถมีบ้านซ่อมบ้านดี

ต่อไปคราวหน้าเมียอาจจะมาอยู่กับเราก็ได้

ตอนนี้ยังไม่มีอะไรก็อย่าเพิ่งมา
แสดงว่าเป็นคนที่มีความกังวลพี่รุ่ง

ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากให้มา
ก็เป็นคนที่จริงใจนะฮะ
แต่ว่าเราเป็นลูกผู้ชายเราไม่ค่อยพูดใช่ไหม
เราก็ใช้คิดเอาเองไปเรื่อย
วันพระก็พาเขาไปทำบุญบ้างนะ

เอาละครับมาถึงเพลงนี้ครับ
เพลงที่สี่เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณบุญช่วยนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่นะครับ
ลค่าหกหมื่นบาท
คุณบุญช่วยร้อง
ได้ครับ

ล้าน

ร้องได้พี่พ่อ
ร้องได้ให้ล้าน
สู้ชีวิต

อ้าวถูกทุกคำค่ะแบบนี้รับแล้วหกหมื่น หกหมื่นบาทครับ
คาถามหานิยมจาก ครูเพลงนะครับ
ยอดรักสลักใจนะฮะ
ใจแทนคุณบุญช่วยด้วย ครับ พี่บุญช่วย เราดีใจมากที่พี่ได้ตังค์หกหมื่น
ไป คิดไหมว่าตัวเองจะมาถึงหกหมื่นบาท ไม่คิดเลยครับ
เพลง ก็โกโก้แล้ว สองเพลง
ดีแล้วครับ แต่ตอนนี้นะ
พี่ก็จะถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้

แล้วก็ไปทวนอีกสักนิดนึงไม่แน่อาจจะเกินแปดหมื่น
อาจจะแตะถึงหลักแสน อาจจะแตะถึงห้าแสนอาจจะแตะถึงหลักล้าน
ใครจะรู้ด้วยบุญกุศลที่พี่มีก็ขอให้ประสบแต่สิ่งที่สำเร็จในครั้งหน้า
วันนี้ได้แล้วหกหมื่นแม่ดูอยู่ คุยอะไรกับแม่หน่อย
แม่จ๋า ลูกทำสำเร็จแล้วนะได้หกหมื่นเนี่ย มันเงินมากนะแม่
ลูกจะไปโปะรถเขาสัก ครึ่งนึงเหลืออีกสามหมื่นมาซ่อมบ้านก่อน
แล้วเหลือเท่าไหร่ไว้ใส่กระปุก แม่กินอะไรผมซื้อให้ทุกอย่าง
ไม่ต้องกลัวนะแม่นะเหลือเท่าไหร่ก็จะมาดูแลแม่ให้ดีที่สุดนะแม่นะ
เป็นกำลังใจให้ลูกต่อไปนะแม่
ผู้หญิงวัยเก้าสิบสี่ได้ยินอย่างนี้คงอยู่ไปได้อีกสี่สิบปี
สำหรับคนที่ ดูอยู่นะครับยังมีคุณแม่ให้ดูแลอยู่ก็ รีบดูแลท่านซะ

ครับก็มาเป็นกำลังใจให้คุณบุญช่วยในคราวหน้านะครับ
หนุ่มผู้กระตันอยู่คนนี้ดูสิว่าเขาจะทำสำเร็จตามเป้าหรือไม่
บาทอีกเพลงเดียวเท่านั้นเอง
อีกเพลงเดียวตัวช่วยยังเหลือด้วยหนึ่งตัวนะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

ย้ำนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
พบกับเราสองคนและเหล่านักสู้ชีวิตได้
วันนี้ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ยินดีนะคุณช่วยนะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน เอาอีกเพลง
ไม่รู้รถเข้ามาชนยังไงสนั่นเลยห้าคันรวด โอ้โห
ผมเนี่ยกระเด็นออกจากรถตุ๊กคันที่มันโดนชนต่อย
คันที่สองมันลากผมผมไปกิ้งอยู่ในใต้รถ
ปิกอัพข้างเนี้ยเลือดทั้งตัวตรงเนี้ย
โอ้นี่มีรอยอยู่ คุณผู้ชมมีรอยฉีกอยู่เห็นชัดเลย นี่แล้วนี่ด้วย
เย็บประมาณยี่สิบเข็มได้
เขาทำใบส่งให้ไปผ่าตัดที่กรุงเทพเนี่ยเขาไม่ไปอะค่ะ

ค่ะห่วงแม่ด้วยว่าถ้าไม่สบายใครจะมาดูแล